แล้วก็ทำให้แฟนชาวไทยเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะครับ
ก็ล้างตาสิบสี่ปีได้สำเร็จนะครับ
แฟนมวยบอกว่ารอดูบัวขาว
นานกว่าบัวขาวชกอีกนะครับเมื่อวานนี้
คู่เอกเป็นการพบกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆพบกับโยชิฮิโร่ซาโตะ
ครับนักชกชาวญี่ปุ่นก็เป็นการชกแบบสาธิตครับ

แต่ว่าอนุญาตให้น็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้ภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่ง
กำหนดชกเนี่ยสามยกนะครับ มีการร่ายรำนะครับ ครับ
ไหว้ครูถือว่าสวยงามเลยนะครับบัวขาวเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานเนี่ยก็ใช้เวลาแค่สองนาทีกับอีกสิบสามวินาทีครับ
บัวขาวเดินหน้าออกอาวุธเต็มที่เลยครับ

บัวขาวก็มองแล้วซัดขวาตรงนี้ล้มทั้งยืนเลยครับ
ก็ทำให้เป็นฝ่ายชนะน็อกไปนะครับ

เพราะว่าเจ้าตัวเคยโดนน็อกมาในปี สองพัน
ก็ดูเหมือนสภาพของร่างกายของซาโตะ

หลังการชกนะครับบัวขาวก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย

แต่ว่าเคยบอกไปแล้วถ้าขึ้นมาบนสังเวียนเนี่ย
ก็อยากกระพริบตานะครับเพราะว่าต่างคน

รู้สไตล์รู้จังหวะการออกอาวุธเป็นอย่างดีนะครับ
จากนั้นบัวขาวโดนถามว่าชกดีขนาดนี้เนี่ย
ทำให้ผู้จัดน่าจะปวดหัวในการหาคู่ชกไฟต์ต่อไปนะครับ
บอกได้ไหมว่าอยากเจอกับใครในไฟล์ต่อไปนะครับ
บัวขาวตอบเลยนะครับว่าขอบอกผู้จัดหรือโปรโมเตอร์นะครับ
ว่าเอาแบบเก่งหนักที่แบบว่าโหดมาให้หน่อยนะครับ
เพื่อที่จะพิสูจน์แล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่า
เจอของจริงแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
ทำให้คนมาดูแล้วต้องตื่นเต้นตลอดเวลา
โปรโมเตอร์ได้ยินแล้วช่วยจัดแบบหนักๆมาให้พี่บัวหน่อย

ส่วนซาโตะเองก็กล่าวนะครับว่า

ไม่เคยมีโอกาสได้มาต่อยที่เวทีราชดำเนินเลยนะครับ
แต่พอเลิกไปแล้วมีโอกาสได้มามาชกเนี่ยก็ดีใจมากๆครับ
ที่ผ่านมาก็ยังมีโอกาสได้ซ้อมมวยอยู่บ้างนะครับ
แต่สุดท้ายก็ยังแพ้นักมวยที่ยังเป็นนักมวยอาชีพในตอนนี้อยู่
ครับเดี๋ยวดูว่าไฟต์ต่อไปเนี่ยบัวขาวจะไปดวลกับใคร